ความหึงหวงเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
สามีเก่าหวงภรรยาขออภัยสามีใหม่หวงภรรยา
แล้วสามีเก่ายังวนเวียนมาตามง้อขอคืนดีผู้หญิงอีกนะครับ

เคยเตือนแล้วบอกว่าอย่ามาง้อขอคืนดีแบบนี้
เพราะตอนนี้เขาเป็นฝั่งเป็นฝากับเราแล้ว
ปรากฏสามีเก่าคนนั้นไม่เชื่อ

ยังมาวุ่นวายยังมาวนเวียนตามง้อขอคืนดี
ทำให้สามีใหม่ไม่พอใจตามยิงหัวนะครับ
ที่เกิดเหตุนะครับก็พบร่างของนายมานพรอดอยู่อายุสี่สิบ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวหนึ่งนัด
กระสุนเจาะเข้าที่ศีรษะจนกระโหลกศีรษะเปิดเป็นแผลชะกัน
แล้วก็ยังพบแผลที่ลำคอรักแร้อีกสามแผล
นอนเสียชีวิตคาเปรยวนหลังบ้านเลือดไหลนองเต็มพื้นนะครับ
ที่เกิดเหตุพบกระสุนปืนลูกซองยาวหนึ่งนัด
ขวดเบียร์เปล่าแล้วก็ขวดน้ำดื่ม
ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนเบื้องต้นนะครับทราบว่านายมานพผู้ตายเนี่ย
ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งเป็นขาใหญ่ประจำหมู่บ้าน

ไม่ทราบนามสกุลมาได้ประมาณสองปีแล้ว
หลังจากนั้นนางมนต์นะครับก็ไปอยู่กับสามีใหม่
ก็คือนายสุวิทย์บุญกิจอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
โดยทั้งนายสุวิทย์สามีใหม่แล้วก็นางมนต์เนี่ยนะครับ
ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านใกล้ที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าหลังจากที่นายมานพผู้ตาย
เลิกรากันไปแล้วกับนางมนต์
แต่นายมานพก็ยังคงวนเวียนกลับมาหา
แล้วก็ตามง้อขอคืนดีกับนางมนต์เป็นประจำ
ส่วนนายสุวิทย์สามีใหม่พยายามพูดขอร้องนายมานพแล้วนะครับ
บอกว่าอย่ามายุ่งกับนางมนต์อีก
กระทั่งก่อนเกิดเหตุนายมานพผู้ตายได้วนเวียนมาหานางมนต์
แล้วก็ซื้อเบียร์มานั่งดื่มกินบนเปรยวนแล้วก็เผลอหลับไป
นายสุวิทย์สามีใหม่เกิดความหึงหวงอยู่แล้วอยากจะจัดการซะ
ก็เดินย่องถือปืนยาวเข้าไปจ่อยิงจนนายมานพนั้นเสียชีวิต
ก่อนที่นายสุวิทย์จะหลบหนีไปนะครับ
แต่ว่าความคืบหน้าของคดีเช้าวันนี้
นายสุวิทย์สามีใหม่ได้ถือปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เข้ามามอบตัวกับตำรวจโดยให้การรับสาภาพตลอดข้อกล่าวหา
ที่ทำไปเพราะความหึงหวงทนไม่ได้
ที่เห็นนายมานพสามีเก่าของนางมนต์มาหาที่บ้านเป็นประจำ
มาพยายามขอที่จะคืนดีกับนางมนต์
แม้ว่านายสุวิทย์เองจะพยายามขอร้องว่าอย่ามายุ่งกันอีก
เพราะเลิกลากันไปนานกว่าสองปีแล้ว
แต่นายมานพผู้ตายก็ไม่เชื่อฟังนะครับก็ยังวนเวียนมาหาตลอด

ก่อนที่นายสุวิทย์จะเข้ามอบตัวสู้คดีในเช้าวันนี้
ซึ่งทางตำรวจก็ได้รับมอบตัวแล้วก็คุมตัวนายสุวิทย์
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ